นี่มีข่าวดาราต่างประเทศกันด้วยค่ะ

ไปดูกันซิว่ามีใครเปลี่ยนชื่อแล้วเฮง
เปลี่ยนชื่อแล้วปังกันบ้างค่ะคุณผู้ชม
เริ่มกันที่คนแรกนะคะแรปเปอร์สาวผิวสี

เห็นสคริปต์เห็นสคริปต์
นิกกี้มีนานนั่นเองเขาเปลี่ยนชื่อคุณผู้ชม
เขาบอกว่าร้องอ๋อกันเลยทันทีนะฮะ
ก็เข้ากับคาแรคเตอร์นักร้องสุดเปรี้ยวของเธอ
แล้วก็แจ้งเกิดดังเปรี้ยงได้สมใจเลยกับนามแฝงดังกล่าว
เขาได้รับการแนะนำมาจากโปรดิวเซอร์ของเธอนั่นเองนะคะ
มากันที่นักแสดงหนุ่มหล่อล่ำชาวอเมริกัน
ที่ใช้ชื่อสุดสตรองว่าวินดีเซล

ออกแนวเหม็นนิดนึงนะแต่ ว่าเจ้า ตัวบอกว่า ชอบนะชอบกับชื่อนี้อะ ก็ เขาเป็นสายฮาไงอืม
อ่านก็ยากแล้ว สาบานว่าชื่อ ถ้าเรียกซ้ำสองนี่ เขาอาจจะมีชื่อกลางชื่อครอบครัวอะไรแบบนี้
ต่างประเทศก็จะมีชื่อกลาง สมมุติเวลาขึ้นคอนเสิร์ตแนะนำทีนี่หมดไปครึ่งชั่วโมงแล้วชื่อเขาเออ
ก็มีชื่อเก๋นะคุณผู้ชมแต่ว่าก็แล้วแต่แหละบางคนก็มีความเชื่อว่าเปลี่ยนชื่อแล้ว
อะไรอะไรมันจะดีขึ้นแต่ที่สำคัญนะฮะเปลี่ยนชื่ออย่าลืมนึกถึงนิสัยด้วย
เปลี่ยนข้างในด้วยจะได้ดีตามชื่อไป ทำไมให้บอกให้เปลี่ยนนิสัยด้วย
เปลี่ยนชื่อไหมพี่มิ้ว อันนี้พูดเป็นลอยๆพูดลอยๆเผื่อเอาไปคิด เปลี่ยนนิสัยดีกว่า
ดูสายตาก่อนค่ะพอแล้วเธอ เออพอแล้วหมดเวลาแล้วเนาะ
ฉันไปก่อนดีกว่าเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ